กำนันนกค่ะ คือเบื้องต้นเนี่ยบอกว่าเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ แต่เขาปฏิเสธนะว่าเขาไม่มีอิทธิพล คือข้อมูลเบื้องต้นว่าเป็นผู้มีอิทธิพลถึงขั้นที่ว่าเปิดบ้านจัดงานเลี้ยงสังสรรค์เชิญตำรวจมากินเลี้ยงหลายนายเลยนะคะ เชิญมากินเลี้ยงกันหลายนายตามภาพที่เห็น แล้วปรากฏว่ากำนันนกคุยกับตำรวจในลักษณะที่ว่าอยากจะฝากฝังโยกย้ายตำแหน่งให้กับคนใกล้ชิดให้กับคนสนิทหน่อย และตำรวจน้ำดีที่เขาทำงานอย่างซื่อตรงตรงไปตรงมา
เขาก็ปฏิเสธเขาก็บอกว่าทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามขั้นตอน
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
ลูกน้องคนสนิทของกำนันนกยิง ยิงในงานเลี้ยงยิงต่อหน้าตำรวจ
นี่ค่ะมือยิงหน่องท่าผาถูกออกหมายจับแล้วนะคะ
ยิงต่อหน้าตำรวจตั้งหลายนายในงานเลี้ยงสังสรรค์นะคะ
ตำรวจน้ำดีท่านถูกยิงเสียชีวิตไปหนึ่งนายและ ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งนายครับ
แล้วมันมีสิ่งที่ต้องโอ้โหตามต่อคือคุณผู้ชมเชื่อไหมว่า
มือยิงก็หนีไปได้ ทำไมยิงเสร็จแล้วไม่มีใครช่วยจับกันตั้งแต่วินาทีนั้น ฮะ

หนีไปเร็วมากแล้วจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะยอมมอบตัวหรือเปล่า

บ้านที่จัดงานเลี้ยงเหมือนถูกทำลายหลักฐานเหมือนถูกถอดเซิร์ฟเวอร์ออกไป ครับ
โอ้โหมันมีหลายประเด็นที่ต้องตามกันนะคะ
นี่คือภาพการจัดงานเลี้ยงนะคะโต๊ะอะไรก็จะเป็นอย่างนี้หน้าตาแบบนี้

คนเยอะไหม แล้วบ้านก็ดูใหญ่ด้วยนะฮะ
โอ้โห เดี๋ยวย้อนนิดเดียวนะคะคือตำรวจสภ.เมืองนครปฐมและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ
เหตุยิงกันนะคะในงานเลี้ยงที่บ้านตำบลตากล้องอำเภอเมืองนครปฐมสามทุ่มเมื่อวานนี้
พันตำรวจรีศิวกรสายบัวอายุ สามสิบสอง ปี สารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ท่านถูกยิงเจ็ดนัดตอนแรกบาดเจ็บสาหัสสุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
นี่คือตำรวจน้ำดีทำงานแบบซื่อตรงกลับต้องมาถูกยิงเสียชีวิตแบบนี้
อีกท่านหนึ่งนะคะ พันตำรวจโทวสินพันปีรองผู้กำกับการสองตำรวจทางหลวง
ถูกยิงที่แขนขวาได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ทีนี้ค่ะ เราได้ข้อมูลมาว่าก่อนเกิดเหตุ กำนันนก นายประวีนจันคล้าย
ที่คล้ายกับว่ามีอิทธิพลในพื้นที่ เชิญพันตำรวจรีศิวกรผู้เสียชีวิตน่ะนะคะ
และพันธุ์ตำรวจโทวสินผู้บาดเจ็บอะนะคะ ภาพขวามือคือกำนันนกนะคะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเพิ่มเติมตอนนี้มอบตัวแล้วแล้วปฏิเสธด้วย
ทีนี้เชิญมากินเลี้ยงกันที่บ้านอ้างว่าอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
ทำความรู้จักกันไว้ แล้วทีนี้กำนันนกเข้าประเด็นเลย คุยเรื่องขอโยกย้ายตำแหน่งให้คนสนิทในสายงานเดียวกัน แต่ตกลงกันไม่ได้เหมือนกับเริ่มมีปากเสียงกัน
กำนันนกไม่พอใจถึงขั้นตบโต๊ะ ลุกออกไปจากโต๊ะ
แต่ทีนี้กำนันนกกลับมาคุยอีกแล้วคุยเรื่องเดิม ครับ
บอกว่าช่วยย้ายหลานเขยจากสายตรวจรถยนต์ไปเป็นสายตรวจรถจักรยานยนต์ได้ไหม
พันตำรวจรีศิวกรท่านปฏิเสธนะคะท่านบอกว่ามันต้องมีคนเกษียณนะ
หรือมันต้องมีตำแหน่งว่างก่อนนะถึงจะย้ายได้
กำนันนกย้ำอีกว่า หลานผมนะ นี่คือหลานผมนะ
พันตำรวจรีศิวกรก็ยังย้ำกับกำนันนกว่า ยังไงก็ต้องเป็นไปตามระเบียบขั้นตอน
กำนันนกไม่พอใจและสิ่งที่เกิดขึ้นคือหน่องท่าผา
นายธนันชัยเป็นคนสนิทของกำนันเลย เดินมาที่โต๊ะค่ะต่อหน้าผู้คนเยอะแยะ
แล้วก็ชักปืนออกมายิง พันตำรวจรีศิวกรเนี่ย
โดนยิงไปหลายนัดเสียชีวิตพันตำรวจโทวสินเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือหนีไปเลย ยิงเสร็จแล้ววิ่งหนีไปเลยยิงเสร็จแล้วหนีเลย
แล้วคนในงานก็ปล่อยให้หนีไปด้วยนะคะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
แหล่งข่าวให้ข้อมูลว่านอกจากตำรวจทั้งสองนายที่ถูกเชิญมาที่บ้านกำนัน
มีตำรวจหลายนายเลยคุณผู้ชม ตำรวจชั้นสัญญาบัตรนะคะห้าหกนายแน่
ตำรวจชั้นประทวนก็มามาดูแลความเรียบร้อยในงาน
ในงานมีการจัดโต๊ะที่หน้าบ้านนะคะเป็นลักษณะเหมือนมีโต๊ะกลมเป็นโต๊ะประธาน
เห็นไหมมีแยกโต๊ะกลมออกไป อ่าใช่ครับ
โต๊ะผู้ร่วมงานเป็นโต๊ะยาวเรียงต่อกันก็เป็นโต๊ะกลมแต่เรียงให้มันยาวครับ
ก็มีเวทีตรงกลางระหว่างโต๊ะแขกกับโต๊ะประธาน
แล้วเนี่ยก็คือยิงตรงโต๊ะเนี่ย ต่อหน้าต่อตาตำรวจนายอื่นๆด้วย
คุณผู้ชมคะโต๊ะประธานใครนั่งอยู่หน่องมือปืนไอ้หน่องท่าผาเนี่ย
อยู่ใกล้ใกล้เวที พันตำรวจรีศิวกรผู้ที่เสียชีวิตนะคะ ครับ
นั่งอยู่ซ้ายมือหน่องเลย พันตำรวจโทวสินคนเจ็บก็นั่งติดติดกัน
และยังมีตำรวจระดับพันตำรวจเอกสามนายนะคะ ครับ
นั่งติดติดกันที่โต๊ะประธาน แล้วก็มีตำรวจยศดาบตำรวจตรี
แล้วก็มีเนี่ยนั่งประกบกันตำรวจหลาย
นายคือขวามือของด่องมือปืนนะคะเป็นตำรวจระดับพันธบรตรี
มีตำรวจชั้นประทวนสองนายคอยบริการผสมเครื่องดื่มให้คุณผู้ชมคิดดูก็แล้วกัน คิด ตำรวจมาคอยบริการ ที่
อย่างนี้นะคะ ก็คงเป็นจังหวะที่อาจจะเดินไปมาด้วยครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองนครปฐมสอบปากคำพยานที่อยู่ในเหตุการณ์
อย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมว่ามันน่าแปลกใจมากจริง
มีการทำลายหลักฐานอันนี้ตำรวจบอกนะคะ
ว่ามีการทำลายหลักฐานมีการถอดเซิร์ฟเวอร์วงจรปิดที่บ้านเกิดเหตุออกไป
แต่ตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลจังหวัดนครปฐม
ออกหมายจับนายธนันชัยหมั่นมากหรือหน่องท่าผาอายุ สี่สิบห้า ปี
มือปืนที่ก่อเหตุนะคะแล้วก็ออกหมายจับกำนันด้วยนะคะ

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงค่ะ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อคืนนี้
หลังเกิดเหตุภาพนี้นี่ค่ะ

ไปเก็บของที่บ้านที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี

นี่นะฮะนี่เป็นหลักฐานสำคัญนะครับ
และถ้าหากว่าย้อนไปดูนาทีตอนที่เขาก่อเหตุยิงเนี่ยจากแผนผังที่นั่งโต๊ะจีนที่พี่มิวเล่าไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
คือนั่งตรงนั้นก็ยิงตรงนั้นเลยนะ ฮะ ยิงจากจากตรงที่เขานั่งเลยก็คือ จ่อยิง ใช่ ค่ะ
สารวัตรแบงค์นะฮะพันตำรวจตรีศิวกรเนี่ยชื่อเล่นชื่อแบงค์

ก็ย่อมาจากศิวะสิวอย่างนี้ค่ะ

อย่างที่พี่มิ้วบอกเหมือนกันครับว่าล่าสุดกำนันนกเดินทางเข้ามอบตัวแล้ว

ถ้าเทียบเวลาตอนที่เริ่มจัดงานเลี้ยงคือสามทุ่มเมื่อคืนนี้
นี่คือบรรยากาศเมื่อตอนช่วงเย็นครับคุณผู้ชม
ที่เห็นหน้าจอ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
ระยะเวลาเกือบ ยี่สิบ ชั่วโมงนับตั้งแต่ สาม ทุ่มที่เริ่มจัดงาน
นายประวีนจันคล้ายหรือกำนันนกเดินทางไปมอบตัวที่สพเมืองนครปฐม

นักข่าวสังเกตเห็นบอกว่าสีหน้าสีตากำนันนกนี่ไม่สู้ดีเลยครับ
หน้าตาดูอิดโรยดูเหนื่อยชัดเจน
กำนันนกใส่เสื้อสีขาว
แล้วระหว่างเข้ามอบตัวมีรองผู้บังคับการกองปราบปราม
พันธุ์ตำรวจเอกพรศักดิ์เหล่ารุจิราลัย
ได้เดินเข้าไปเปิดประตูและดึงตัวลงมาจากรถ
ก่อนจะพาประกบตัวเข้าห้องสอบสวนทันที
บรรยากาศภายในห้องเป็นแบบนี้นะฮะ
ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามกำนันนกครับ
เจ้าตัวปฏิเสธไม่ตอบคำถามใดๆทั้งสิ้น

พ่อและแม่กำนันนกเดินทางตามมาที่สภ.เมืองนครปฐม
จนถึงตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำ

ซึ่งถ้าหากมีความคืบหน้าเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไป
ยังไม่ยอมเปิดปากให้สัมภาษณ์
แต่สิ่งที่เขาให้ข้อมูลเป็นเอกสารชี้แจงแบบนี้ครับ
เดี๋ยวลองดูเอกสารที่เจ้าตัวนั้นชี้แจงเขียนระบุเอาไว้เลย
จะมีข้อความภาษาทำนองเขียนเข้าเกณฑ์แบบภาษากฎหมายด้วยนะพี่
คุณผู้ชมพี่มิ้วจบนิติมาพี่มิ้วน่าจะอ่านแล้วเห็นเลยว่า
จุดไหนยังไง ผมอ่านให้ฟังแบบนี้ครับ

บอกว่าขอแสดงตนต่อพนักงานสอบสวน
อันนี้เป็นเรื่อง ที่จั่วหัวขึ้นมาอืม
เรียนท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐม
ตามที่มีข่าวทางสื่อมวลชนว่านายประวีนจันคล้าย
ซึ่งมีตำแหน่งเป็นกำนันตำบลตะกล้อง
มีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับการกระทำผิดของนายหน่องหรือนายธนัญชัยหมั่นมาศ
ซึ่งได้ถูกกล่าวหาว่ามีเจตนาฆ่า พันตำรวจตรีศิวกรและยิงพันตำรวจโทวสินบาดเจ็บสาหัส
นายปวีณจันคล้ายไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือยุยงส่งเสริม หรือก่อหรือใช้ให้นายหน่องหรือนายธนัญชัยหมั่นมาก
กระทำความผิดดังกล่าวแต่อย่างใดก็เขียนระบุเอาไว้ชัดเจนตรงนี้ฮะ
และในชั้นนี้หากพนักงานสอบสวนมีหมายเรียกขอให้ติดต่อกับนายประวินโดยตรง
หรือติดต่อกับนายชาวแก่นสวัสดิ์ทนายความ เนื้อหาในจดหมายเขียนเอาไว้ประมาณนี้
แล้วก็มีการลงลายมือชื่อเอาไว้กำกับด้วยฮะ
ก็เหมือนกับว่าปฏิเสธบอกว่าไม่เกี่ยวข้อง

คุณผู้ชมคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะคะ
ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นบ้านกำนัน ในพื้นที่
คนก่อเหตุลูกน้องคนสนิทของกำนัน

แล้วก่อนเกิดเรื่องกำนันเป็นคนที่ไปขอโยกย้ายตำแหน่งให้กับหลานอะ
แล้วเขาปฏิเสธแล้วไปมีคนมายิงเขาอย่างนี้
ทีนี้ค่ะเรื่องนี้ร้อนถึงบิ๊กต่อรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นำกำลังลงพื้นที่ไปตรวจค้นทั้งบ้านของกำนันและบ้านของมือยิงนะคะ
มีทั้งกำลังชุดฮานุมานตำรวจกองปราบลงพื้นที่นครปฐม
ค้นบ้านพักกำนันนกปิดเมืองไล่ล่าหน่องท่าผามือยิง
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นำกำลังไปตรวจค้นนะคะที่บ้านของกำนันนกก่อน
หมู่หนึ่งบ้านดงยางตำบลตากล้องอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ตรวจค้นในบ้านคุณผู้ชมดูบ้านกำนันนกนะ
บ้านใหญ่มาก บ้านใหญ่มากค่ะ มีสระว่ายน้ำ มีรถหรูราคาแพง โอ้โหนี่ประตูรั้วยังกว้าง
นี่สระว่ายน้ำเบอร์เรอเลย รถหรูราคาแพงนี่
หู มีรถป้ายแดงจอดอยู่ในโรงจอดรถ แล้วกำนันนกอยู่ไหน ไม่อยู่นะคะตอนไปค้นบ้านเนี่ยไม่อยู่ มีครอบครัว มีญาติมีลูกอยู่ ตรวจค้นหนึ่งชั่วโมง พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาโอ้โหหลายสิบล้าน พรองผู้บังคับการปราบปรามบอกว่าเจออาวุธปืนสั้นแต่มีทะเบียนค่ะหนึ่งกระบอกตำรวจนำไปตรวจสอบเพิ่มเติม
หน่วยปฏิบัติการพิเศษหนุมานเดินทางลงพื้นที่ไปที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดซึ่งในการสนับสนุนภารกิจครั้งนี้เนี่ยหน้าที่สำคัญก็คือหากทราบพิกัดเป้าหมายต้องจับกุม ทางหน่วยปฏิบัติการพิเศษหนุมานจะเป็นชุดบุกจู่โจมและจับกุมนะคะเขาก็จะมีการ แบ่งหน้าที่กันว่าตำรวจชุดไหนปฏิบัติหน้าที่อะไรอย่างไรบ้างและอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าก็ออกหมายจับกำนันนกอายุสามสิบห้าและกำนันนก
คือหมายจับที่ออกเนี่ยค่ะเป็นข้อหา ผู้ใช้ให้ผู้อื่นกระทำความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพยายามฆ่าผู้อื่น ทีเนี้ยค่ะมันมีรายงานข่าวในลักษณะที่ว่า หลังจากเกิดเรื่องอะนะคะ กำนันนกกับหน่องท่าผามือยิงอะ กลับมาที่บ้านหลังนี้แหละบ้านกำนันนกนั่นแหละ แต่กำนันนกยังปฏิเสธไงแต่ตำรวจบอกว่ามันมีรายงานมาแบบนี้ว่าทั้งกำนันทั้งมือยิงอะกลับมาที่บ้านหลังนี้ ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็หลบหนีออกไปคือพยายามจะออกจากพื้นที่นครปฐม แล้วตำรวจไปตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์มือถือของหน่องท่าผามือยิงมันตรวจสอบได้หมดนะคะ พิกัดสุดท้ายอยู่โพธารามราชบุรีแล้วโทรศัพท์ก็ขาดหายไปสัญญาณขาดหายไปที่พื้นที่ตรงนั้นนะคะ คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเย็น คครับนงานร้านโต๊ะจีนที่ไปจัดเลี้ยงบ้านกำนันนก นำโต๊ะจีน
ในที่เกิดเหตุเจ็ดโต๊ะ ขึ้นรถกระบะ เพื่อมอบให้กับเจ้าหน้าที่เพราะอะไร ของกลางนะคะ โต๊ะจีนทั้งหมดนี้กลายเป็นของกลางนะคะ ถือเป็นของกลางที่ให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบ แต่โต๊ะจีนทั้งเจ็ดถามว่ามันยังมีคราบเลือดหรือมีอะไรไอ๋อใช่ ครับ หมที่มันจะเป็นหลักฐานทาง นิติวิทยาศาสตร์อะไรแบบนี้คือมันถูกล้างทำความสะอาดไปหมดแล้วอืม

บ้านครับตำรวจต้องทำลายประตูกระจกจะเห็นนะฮะประตูกระจก เหมือนมีฝั่งหนึ่งแตกอะ และก็เข้าไปดู ไม่พบตัวในหน่องซ่อนอยู่ที่นี่แต่ไปเจอกล่องใส่อาวุธปืนหนึ่งกล่องและเครื่องกระสุนปืนเก้ามมอีกกว่าสามสิบนัดเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานครับ ได้เจอผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยชื่อว่าผู้ใหญ่สมชายบอกว่าในหน่องจริงๆแล้วเขาเป็นคนตำบลอื่นนะ แล้วย้ายมาอยู่กับเมียที่

ไม่พอใจคนในครอบครัวก็เลยยิงปืนขึ้นฟ้า วันนี้พอผู้ใหญ่สมชายรู้ว่าหน่องไปยิงตำรวจตายตกใจมาก ถ้าหน่องดูข่าวอยู่ตอนนี้ผู้ใหญ่สมชายในฐานะคนคุ้นเคยบอกว่ามอบตัวเถอะเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายแต่โดยดีเถอะหน่องลองฟังฮะ
ไปอย่างเงี้ยเพราะว่าลูกเมียอยู่ข้างหลังอีกเพื่ออนาคตของลูกเมียอย่างเงี้ย
ผู้ใหญ่บอกว่าขอให้มอบตัวเถอะยังมีอีกหลายประเด็นที่น่าสนใจครับ
โดยเฉพาะความสัมพันธ์ของกำนันนกกับนายหน่องเนี่ยทำไมสนิทกันมากเหลือเกินค่ะ
ในขณะที่ความสูญเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะครอบครัวของสารวัตรแบงค์
วันนี้ไปรับร่างที่โรงพยาบาล บรรยากาศ เป็นไปด้วยความโศกเศร้าครับ พี่โป้งพี่โป้ง
เดี๋ยวกลับมาติดตามรายละเอียดทั้งหมดในช่วงหน้าสักครู่ครับ
ยังคงเกาะติดความคืบหน้าประเด็นใหญ่นะครับที่ตำรวจน้ำดีสารวัตรแบงค์
โดนยิงตายและตำรวจอีกหนึ่งนายเนี่ยเจ็บสาหัสนะครับ
แล้วคนก่อเหตุตอนนี้ก็ยังไม่ยอมมอบตัวนะครับ
กองปราบนั้นส่วนที่กำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
ตามล่าตัวหน่องท่าผาหน่องท่าผาเป็นลูกน้องคนสนิทของกำนันนก
กำนันนกเนี่ยมอบตัวแล้วเมื่อตอนช่วงเย็นที่ผ่านมา
แต่ยังไม่ยอมเปิดปากให้สัมภาษณ์ใดสองคนนี้สนิทสนมกันขนาดไหน
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพเหล่านี้ไปพร้อมกันครับ
ย้อนกลับไปเมื่อไม่นานมานี้ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา
หน่องท่าผาโพสต์ภาพถ่ายในงานเลี้ยงถ่ายภาพคู่กับกำนันนก
หน่องคือคนที่ใส่เสื้อสีขาวชูมือขึ้นมา
และกำนันนกนั่งบนเก้าอี้ใส่เสื้อสีแดงมีเคราที่คางครับ
ดูจากท่าในการถ่ายรูปมีการโอบกอดกันแบบนี้
สนิทกันในระดับหนึ่งเลยนะฮะมีข้อความแคปชั่นเอาไว้บอกว่า
รักลูกพี่ครับนับถือเป็นลูกพี่ลูกน้องนะฮะ เนี่ย ค่ะ

พฤษภาคมย้อนกลับไปไกลกว่านั้นอีกหน่อยครับ
หน่องท่าผาโพสต์ภาพคู่กับกำนันนกเช่นเดียวกัน
และรอบนี้สีหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม
มีข้อความบอกว่ารักที่สุด
แล้วมีอีโมจิหัวใจรวมแล้วทั้งหมดหกดวง
บอกรักลูกพี่ผ่านแคปชั่นโพสต์นี้
ปีที่แล้ว เจ็ด พฤศจิกายนปี หกห้า โพสต์คลิปครับ

บรรยากาศเมื่อตอน เจ็ด พฤษภาคมปีที่แล้วฮะ

หลังจากอวยพรวันเกิดเมื่อปีที่แล้ว
กรกฎาคมปีหกห้าย้อนกลับไปไกลกว่านั้นอีกหน่อยครับ
โพสต์ภาพรูปต่อไปนี้พี่มิ้วคุณผู้ชมดูฮะ

โดยเฉพาะที่ข้อมือโพสต์ภาพทองเต็มตัวเต็มคอเต็มแขน
มีข้อความระบุช่วงนี้เหลือเยอะลูกพี่จัดให้

แล้วมีอีโมจิหัวใจใส่ให้ด้วยตลอดครับ

กรกฎาคมหกห้าก่อนหน้าโพสต์นี้หนึ่งวัน
โพสต์ภาพตัวเองไปดูการทำถนนเส้นนี้
มีข้อความระบุธุรกิจลูกพี่ครับ
นอกจากนี้ยังมีอีกหลายภาพมากคุณผู้ชมครับพี่มิ้วครับ
หน่องท่าผาโพสต์ภาพถ่ายคู่กับกำนันนกในวันสำคัญสำคัญต่างๆ เยอะมากครับ
ปีหกห้าวันเกิดปีหกสี่ไปร่วมงานเช่นเดียวกัน
ปีหกสามก็ไปปีหกสองก็ไปไม่เคยขาดไม่เคยเว้นทุก
ปี นี่ในระยะเวลาไม่กี่
ปีนี่ก็มีภาพถ่ายออกมาเยอะมากนะครับวัน
เกิดวันปีใหม่ต่างๆนี่คือความสนิทของหน่องท่าผา
กับกำนันนก กำนันนกคือใคร นายประวีณจันทร์คล้าย
อายุ สามสิบสี่ ปีแน่นอนครับเขาคือกำนันนั่นแหละฮะเป็น
กำนันตะมนตะกล้องก่อนรับตำแหน่งกำนันเคยดำรงตำ
ผู้ใหญ่บ้านมาก่อนเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็มารับตำแหน่งกำ
นันรับช่วงต่อมาจากพ่อครับพ่อประโยชน์จันคล้ายซึ่งเคยเป็นอดีต
ผู้ใหญ่บ้านมาก่อน สิบ ปีที่แล้วนู่น หลังเข้ารับตำแหน่งได้ หนึ่ง
ปีปรากฏว่าอดีตกำนันตะมนตากล้องคนก่อนเสียชีวิต
วิตก็เลยเข้ารับตำแหน่งกำนันมาจนถึงปัจ
จุบัน นี่ที่มาที่ไปกำนันนกนะฮะจากผู้ใหญ่บ้าน
มาเป็นกำนัน มีข้อมูลรายงานบอกว่ากำ
นกเนี่ยทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง

เดียว เริ่มต้นจัดตั้งบริษัทเก้ากัน
ยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทุนจดทะเบียน
ล้านบาทก่อนเพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น
สามสิบ ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ธุรกิจของกำนันนกรับเหมาทำถน
นสร้างสะพานวางท่อเป็นต้นยังทำ
อีกหลายอย่างนะครับและกำนันนกจะเป็นผู้ดู

ประมูลรับเหมาก่อสร้างรถบรรทุกต่างๆ ซึ่งมีรถบรร
ทุกร่วมร้อยคัน กำนันนกเป็นคนกว้าง
ขวางในพื้นที่รู้จักตำรวจนักการ
เมืองมากมาย มักจะนัดพบดื่มกินสัง
สรรค์กันที่บ้านพักเป็นประจำแล้วก็
มีนักการเมืองจำนวนหนึ่งที่
ความเกรงอกเกรงใจครับ แล้วแบบนี้เขา
เรียกว่ามีอิทธิพลไหมคะ นั่นแหละครับ
หลายคนก็มีคำถาม อยากจะให้ลอง

หนึ่งความใหญ่โตของบ้านรถที่จอดอยู่ภาย
ในบ้านราคารถราคาแพงเหล่านี้ขึ้น
ภาพคู่ขนานไปได้เลยครับนั่นคือกำนันนกและธุ
รกิจของเขาบวกกับความมั่งคั่งที่วัน

สีน้ำเงินเข้าไป รถหรูที่จอดสระว่ายน้ำ นี่รถหรู
ที่เห็นและแพนไปด้านซ้ายเห็นไหมฮะรถบดรถ
อะไรต่างรถเครื่องจักรใหญ่มีจอดไว้เต็ม
เลย ตัดสลับไปที่หนองท่าผาหน่อยครับ
ธนันชัยหมั่นมากมือปืนที่ก่อเหตุมีเมียสองคน
มีธุรกิจที่ทำคือปล่อยเงินกู้และรับจ้างทวงห
นี่สนิทกับกำนันนกจนได้รับ
ความไว้เนื้อเชื่อใจ ตรวจสอบ
ประวัติของหน่องท่าผาพบว่าชอบพกปืนครับล่าสุดถูกตำ
คดียิงปืนขึ้นฟ้าฉลองปีใหม่ตำ
บลสามควายเผือกเมื่อปี ห้าแปดถึงห้าเก้า
ช่วงนั้นนะครับแล้วก็มาก่อเหตุล่าสุดก่อน
ที่จะหลบหนีไปนั่นเองฮะ ทีนี้ค่ะ
ยังไม่ได้ตัวเลยหน่องท่าผาถูกออกหมายจับ
และยังคงหลบหนีอยู่นะคะเจ้าหน้าที่ก็
ไปตรวจค้นที่บ้านของภรรยา บ้านของภรรยา
ตำรวจไปตอนสายนะคะสายของ
วันนี้ทีนี้ค่ะก็ต้องเรียกตัว
ภรรยา แม่ยายมาสอบปากคำ ภรรยาของหน่องเนี่ยบอกว่า
ออกจากบ้านไปตั้งแต่เที่ยงเมื่อวาน
น่องบอกแค่ว่าไปบ้านกำนันนกไปทำ

ติก็ไปบ่อยอยู่แล้วภรรยาบอกว่าก็
เจอครั้งสุดท้ายก็คือเที่ยงเมื่อวาน
แล้วก็ยอมรับว่าหลังก่อเหตุน่องขับรถกลับ
มาบ้านค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วเมียเล่า
ให้ฟังว่าลุกลีลุกลนมาเลยบอกเมียด้วยว่า
ไปยิงคนตายมาครับขอเก็บเสื้อผ้า
แล้วจะหนี ถอดสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาท
พระเลี่ยมทองแล้วบอกเมียว่า
ฝากไว้ก่อนนะ แล้วไม่รู้จะได้กลับ
มาเอาหรือเปล่านะฝากไว้ก่อนนะแล้วหนีไป
นะคะคือเสื้อผ้าเนี่ยใส่ถุงรีบ
ไปขับรถหนีไปภรรยาบอกว่ายัง
ติดต่อสามีไม่ได้ กลัวมากเลยกลัวถูกจับ
ตายกลัวสามีโดนวิสามัน

ตำรวจยังไงบ้าง แม่ ไม่อยากค่ะจะแม่ขึ้นรถ
ติดต่อได้บ้างหรือยังคะ ติดต่อได้บ้างยังคะ
คุณแม่ครับ พี่ถ้าตำรวจวิสามัญ

ที่เกิดขึ้นนะฮะ ค่ะค่ะ พี่ครับ
พี่ครับ ให้แม่ขึ้นรถก่อนได้ไหมคะ ถ้าสมมติตำรวจ
วิสามันสามีเราเนี่ยเราจะรับได้
ติดต่อได้บ้างหรือยัง ไม่ได้ค่ะ ทีเนี้ย
ก็ยิ่งชัดเข้าไปใหญ่ว่าหน่องยอมรับกับเมียว่า
ยิงคนตายมาจริงแล้วก็หลบหนีจริง
ริงส่วนแม่ยายค่ะบอกว่าลูกเขยก็
คือในหน่องเนี่ยทำงานเกี่ยวกับ
ก่อสร้างถนนมานานแล้วก่อน
เกิดเหตุก็ไปบ้านกำนันนกตามปกติเรื่อง
ที่เกิดขึ้นครอบครัวไม่ทราบปก
ติลูกเขยเงียบเป็นคนเงียบ
ไม่เคยมีปัญหาอะไรอยากจะให้ลูกเขยมอบตัวค่ะ
เรียกว่ามือซ้ายมือขวาของกำนันไหมแม่ ก็ไม่รู้นะตอนนี้ไม่รู้ แต่ก็คือเข้านอก
ในบ้านนั้น เขาไม่ได้สูงสิงอะไรกับแม่ไม่รู้เรื่อง ไม่มีไม่มี สุดท้ายก็
คืออยากให้เขามามอบตัวนะใช่อยากมอบตัวอืมเห็นบอกลูกสาว
พยายามติดต่อไปก็ติดต่อไม่ได้ เขาไม่ติดต่อมาเลย ยังคงตาม
ล่าตัวหน่องท่าผานะครับคนร้ายที่ก่อเหตุนะฮะยิงอุกอาจ

อีกหนึ่งแล้วเป็นตำรวจน้ำดีด้วยล่า
สุดครับเมื่อไม่กี่สิบนาทีก่อนหน้านี้ทุ่มยี่สิบนาที

บรรยากาศล่าสุดเมื่อช่วงหัวค่ำ

พยานหลักฐานและเร่งล่า

พบว่าทั้งหมดไม่ได้

หนีต่อไปได้เพราะข้อมูลบอกว่า
มีตำรวจทั้งชั้นศัลยบัตรและ

ที แล้ววงจรปิดถูกถอด

ทิ้งทั้งหมดจากนี้หากคนร้าย

มอบตัวแต่โดยดีนะฮะ ค่ะ

ครอบครัวตำรวจน้ำดี

ชีวิต พันตำรวจตรีศิวกร ครอบครัว

พี่สาวไปรับร่าง
ทั้งน้ำตา เมื่อเห็น

ของพันธมตรีศิวกร
ไห้กันแทบขาดใจ คุณ

บ้านนะคะ แล้วก็ขึ้น

บางเขนกรุงเทพค่ะ
พ่อมานี้ก่อนพ่อไปขึ้นหน้าไป ไปพ่อโทษทีครับ

พี่สาวของพันธบตรีศิวกร

สามารถของน้องเองไม่เคยต้อง

อะไรทั้งนั้นน้องประสบความ

ปัจจุบันนี้ได้ครอบครัว
ภูมิใจมากจริงแต่ไม่มีใครคาด

กระทำของผู้ก่อเหตุมันอุกอาจเกิน
ไป มันมันเกินกว่าเหตุ
ไปมากอยากให้ตำรวจจับ

พี่เนี่ยจะต้องจะต้อง

แต่แต่เขาก็ตั้ง
ใจถึงจะผลตอบสุดท้าย

ตัดสินใจถูกแล้วอะค่ะนะ
ใช่ใช่อันนี้
นี่ก็ ทำไงได้อะ

ไปแค่นี้ ล่าสุดนะครับ

พระราชวัง อัญเชิญน้ำหลวงอาบ
ศพมายังศาลาสิบเอ็ด มีพลตำรวจ

สิริสุรสินเป็นผบหมู่สถา

ตำรวจตรีศิวกร ดาบ

น้ำตาคลอครับ น้ำตาของ

ไปตรงมาเป็นคนซื่อตรงไม่

รู้สึกเสียใจครับ
อยากให้คนที่ทำ

อยากให้กฎหมายลงโทษ เขา
บอกสารวัตรว่า ให้เขา

ชาติหน้าก็ ขอ มา

กี่ครั้งครับ เห็นบอกว่าท่านเป็นคนซื่อตรงมาก ครับ

มากขอได้กลับ

เป็นตำรวจตรงฉิน ถือว่า

แล้วนะครับ ส่วนตำรวจ

มานะคะก็ให้เหตุผลว่าต้อง

ต้นสังกัดพิจารณาที่ผลงาน
เป็นหลักจะไม่ยอมโยกย้าย

ที่มันเป็นแบบ ไม่ถูกต้อง

เล่นๆว่าสารวัตรสิว เรียน

รวจเอก สามสิบ พฤศจิกายน
องพันห้าร้อยหกสิบสาม เลื่อนเป็นว่า

กับการหนึ่งกองปราบราม

ปราบอะค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้ายกตัวอย่าง

ผู้ชมทุกท่านจำได้ คดีแก๊งต

เงินกว่าสามแสนบาท จับกลุ่มเสียโป้

อนไลน์ เป็นหนึ่งใน ครับ

ให้สบายนะเพื่อน

เป็นครั้งสุดท้ายช็อกมาก

ให้สบายนะเพื่อนสู่สุขติสู่พบภูมิที่เป็นสุข

พยาบาลวันนี้ครับ

พยาบาลนี่คือภาพบรรยากาศเมื่อตอนช่วงสายที่ผ่านมาครับ
พันตำรวจโทวสินผู้บาดเจ็บบอกว่ายังเจ็บแผลอยู่ครับ

บอกสั้นแค่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมาก
แล้วตอนนี้ก็ยังเสียใจที่เพื่อนร่วมอาชีพ
ต้องมาด่วนจากไปกระทันหันครับ
ตอนนี้กระสุนยังฝังอยู่ที่ที่ที่ที่ข้อศอกครับ ครับ ผมโดนนัดหนึ่งครับ ครับ โดนไปกี่ โดนหนึ่งนัด ตอนนั้นคือเราป้องกันตัวเหรอ หรือว่ามัน เอ่อ
นั่งเฉยๆมันกระเด็นเข้ามา เออมัน ยังยังตอบไม่ได้ครับ
มีโอกาสได้ป้องกันตัวไหมคะตอนนี้ อ่าไม่ ขอโทษทีครับยังไม่ไม่สะดวกตอบครับ
ตกใจครับมันมันเร็วครับมันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็ว
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์
บอกว่าหากคนร้ายต่อสู้ขัดขืนให้ดำเนินการเด็ดขาดทันที
ดังนั้นนี่เป็นท่านที่สองแล้วนะฮะที่ย้ำเรื่องนี้นะ
ท่านแรกบิ๊กโจ๊กบอกนะถ้าขัดขืนจัดการเด็ดขาดทันที

ตำรวจที่อยู่ใน เหตุการณ์ นั้นไม่ได้ พก ปืนเข้าไปด้วยเราก็ใช้มาตรการเด็ดขาด
เพราะมอง ว่านั่นคือ งานเลี้ยง สังสรรค์นะ ฮะลอง ฟังครับ อันนี้ เป็น เรียกว่าเป็น ภัยที่เป็นภัยคุกคามกับพี่น้อง แล้วก็ท่านผบเนี่ยท่านสั่งการลงมาแล้วว่าให้ให้ดำเนินการแบบเฉียบขาด ในกรณีถ้าคนร้ายต่อสู้ขัดขืนการจับกุมของ

ผบตรท่านให้ดำเนินการขั้นเฉียบขาดหรือเด็ดขาด
ถ้ากรณีคนร้ายขัดขืนแสดงว่า
ใหญ่สุดของตำรวจคือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ไฟเขียวให้จัดการเด็ดขาดถ้าเขาขัดขืน
เรื่องการฝากเด็กพลตำรวจเอกต่อศักดิ์บอกว่า
ก็มีจริงการจะสนับสนุนใครนั้นให้เลื่อนตำแหน่งก็ดูจากหลายองค์ประกอบทั้งความสามารถและก็เรื่องอื่นๆด้วยครับ อืมคุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราเนี่ยได้ไปคุยกับอดีตคนงานของกำนันนก กำนันนกก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับเป็นเจ้าของ
บ้านที่เกิดเหตุแล้วก็ไปมอบตัวแต่เขียนเอกสารว่าปฏิเสธ

ไม่รู้เรื่องในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับมือยิง
คุณผู้ชมมันมีข้อมูลจากอดีตคนงาน
เขาบอกว่ากำนันนกนิสัยดี เป็นคนดี
ไม่สู้คนเลย ไม่ได้สั่งหรือเปล่า
มือยิงโกรธแทนหรือเปล่าแล้วอยู่ดียิงเองหรือเปล่า
อดีตคนงานที่เคยทำงานของบริษัทกำนันนกนะคะ
ขอใช้เป็นนามสมมุติก็แล้วกันเนอะ

ให้ข้อมูลกับคุณจิรายุทธ์นักข่าวของเราว่า
กำนันนกเป็นคนดีมากนะคุณผู้ชมนิสัยดี
แต่ถ้าดื่มเหล้าดื่มสุรานิสัยเปลี่ยนเป็นคนละคน
กลางด้วยนักเลงด้วย
แต่ไม่เคยเห็นกำนันนกไปทำร้ายใครเลยจริง
ส่วนใหญ่จะเห็นลูกน้องมากกว่านะที่เกเร
ลูกน้องกำนันนกก็มีแหละนิสัยเกเลอะไรแบบนี้มีเยอะ
ส่วนที่เกิดเหตุเนี่ยมันก็ไม่ใช่บ้านของกำนันนกซะทีเดียวนะ
มันเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่กำนันนกโอนให้ลูกชายเป็นคนดูแล

ที่มาร่วมงานก็จะมีลูกน้องและมีตำรวจมาร่วมงานบ่อย
นี่ ตำรวจมาร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์กับกำนันนกบ่อยมาก
บางครั้งเวลากำนันนกไปนอกพื้นที่
ตำรวจมาขับรถนำขบวนให้กำนันนก

คุณผู้ชม อดีตคนงานที่สนิทใกล้ชิดกำนันนกบอก
ออกไปไหนทีตำรวจมาขับรถนำขบวน

ส่วนในหน่องมือยิง
อดีตคนงานที่ใกล้ชิดกับกำนันนกเหมือนกันบอกว่า

แต่พอจะรู้ว่าในน่องสนิทกับกำนันนก
ตัวติดกับกำนันนกตลอดเลย
สงสัยว่าในหน่องทำเองหรือเปล่า

กำนันนกตามนิสัยไม่ใช่คนที่กล้าจะทำอะไรแบบนี้
สงสัยแบบลูกน้องทำเองหรือเปล่าอยู่ดีก็ยิงเองหรือเปล่า

เขามีพวกขี้ยาเดินตามเนี่ย

เรียกเรียกไอ้พวกนั้นมาคุย
คุยทำนองว่าจะเอาเอา
เด็กของเขาฝากเขาตำรวจของเขาเนี่ยเป็นพี่น้องเขาหรือเป็นลูกน้องเขา

คุยไม่ได้ไอ้ลูกน้องไอ้พวกกลางแล้วก็ยิง
มันโมโหลูกน้องมัน เขาโมกันเองเหรอ เออโมกันเอง
มีอดีตเพื่อนร่วมงานของกำนันนก
ก็ยืนยันอีกเสียงนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ไม่ใช่นักเลงไม่มีอิทธิพล
ไปไหนมาไหนมีผู้ช่วยกำนันหนึ่งคน
และคนขับรถอีกหนึ่งคนเท่านั้นที่คอยติดตาม

กับนายมอมาที่บอกว่ามีตำรวจขับรถนำขบวน
ทีนี้อดีตเพื่อนร่วมงานคนนี้บอกว่า
หน่องมือยิงไม่เคยเห็นหน้า
เชื่อว่ากำนันนกไม่เกี่ยว
หน่องที่เป็นลูกน้องคนสนิทกำนันนก

เขาไม่ได้มีอิทธิพลนะนี่พูดเรื่องจริงเลยนะ
ตามที่ข่าวพูดว่ามีอิทธิพลไม่จริง
นี่พูดเรื่องจริงเลยว่าไม่มีอิทธิพล
แล้วเขาธรรมชาติเขาไม่ค่อยได้ไปงานหรูหลาอะไร
ก็เป็นคนที่ว่ากินง่าย
ที่ว่าเขาจะไปตั้งใครทำอะไรเขาไม่เคย

มั่นใจตรงนี้เนอะ

ที่มาสร้างว่าอะไรยังไงมันก็ไม่ได้สร้างอย่างนั้น
มุมมองของคนที่คุ้นเคยกับกำนันนกบอกแบบนี้

คนที่คุ้นเคยใกล้ชิดกับหน่องท่าผาบ้างครับ
แม่ของในหน่องอายุเจ็ดสิบสามปีนะครับ
บอกว่าไม่รู้เรื่องเลยนะ
ลูกไปก่อเหตุยิงคนตาย

คือห่วงในหน่องลูกแม่มากเลย
กลัวจะถูกวิสามันกลัวถูกฆ่า
ปกติลูกจะมาเยี่ยมมาหาเอาเงินมาให้แม่บ้าง
หาครั้งสุดท้าย สิบสอง สิงหาเมื่อวันแม่แห่งชาติเอง
แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกลับมาอีกเลยสุดท้าย
นี่คือภาพที่ในหน่องกลับมาหาแม่เมื่อ สิบสอง สิงหา
ก้มกราบเท้าแม่ครับ
พวงมาลัยเอามากราบแม่เมื่อวันแม่แห่งชาติ
ล่าสุดแม่บอกว่าหน่องเอ้ย กลับมามอบตัวเขาเถอะ
อยากฝากขอร้องเจ้าหน้าที่และสื่อไปด้วยนะ
อย่าไปดึงเอาเด็กซึ่งเป็นลูกของหน่อง

แม่ห่วงทั้งลูกแม่ห่วงทั้งหลานแม่

และนี่คือแม่ในหน่องเปิดใจเล่าให้ฟังครับ
ใจเต้นนะหัวใจตุกตุกตุกตุก ก็ห่วงลูกอะ เพิ่งรู้เมื่อเช้า
ตั้งแต่เกิดเรื่องนะคะพี่น้องโทรติดต่อมา
ไม่เลยไม่เลยเงียบเลย ไม่ติดต่อมา

ก็อยากให้เขามอบตัวอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปหนีหรอกมอบตัวสู้คดีไป
แม่พูดพูดผ่านทางกล้องเลยค่ะพูดกับพี่น้องเลย เออ
น้องเอ้ย ไม่ต้องหนีนะมอบตัวไป
อีกหนึ่งคนครับ นางน้อยอายุ สี่สิบเก้า เป็นพี่เมียในหน่อง
บอกว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหน่องเขาไปยิง คนตายเหรอ ยิง ตำรวจด้วยนะ เนี่ย Nung pakaman di ban
ติหน่องเขาเป็นคนร่าเริงแจ่มใสเขาเป็นคนอารมณ์ดีนะพี่เมียบอกแต่ใจร้อน
พอรู้ข่าวเนี่ยคุณนักข่าวเชื่อไหม
ทั้งแม่และเมียในหน่องนี่เขาร้องไห้โฮเลยนะ
พี่เนี่ยเจอเขาครั้งสุดท้ายวันก่อนเอง

ตอนนี้กลัวมากว่าน่องจะถูกจับตาย
และพี่เมียก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ขอร้องให้หน่อง
ยอมมอบตัวกับตำรวจแต่โดยดีครับ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเราจะรายงานให้ทราบต่อไป